ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีเหตุการณ์นี้แหละ
เด็กคนนึงเขาต้องการความรักเป็นเด็กวัยรุ่นแต่ว่าเขามีความผิดปกติทางจิต
เป็นผู้ป่วยจิตเวทอาการกำเริบขึ้นมา
เขาคุ้มครั่งเอามีดไปจี้คอบอกว่าไม่มีคนรักเขาเลยเขาอยากมีแม่บุญธรรม
คอตัวเองจี้คอตัวเองอยากมีแม่บุญธรรมไม่มีคนรักเลย
สุดท้ายก็มีคนเข้าไปเกลี้ยกล่อมและต้องรับปากว่าจะเป็นแม่บุญธรรมให้
เด็กคนนี้ถึงยอมสงบสติอารมณ์แล้วก็ยอมวางมีดลงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนด้านหน้าสถานคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
บ้านราชาวดีชายอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ช่วงค่ำของเมื่อวานเนี่ยนะครับ มีเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเขาเครียด
ก่อเหตุทำร้ายตัวเองพร้อมกับมีดเนี่ยเอามีดสองเล่มเนี่ย
จะเหมือนจะจี้คอจะฟันตัวเองนี่แหละแล้วก็ข่มขู่ว่า
ห้ามเข้าใกล้นะเดี๋ยวเข้าใกล้จะฟันนะแบบนี้นะครับ
ตำรวจก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมนานกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ไม่เป็นผล
เยาวชนคนนี้เขาพูดพร่ำตัดเพาะว่าไม่มีใครรักเขาเลย
แล้วพ่อแม่เนี่ยไม่ตั้งใจทำให้เขาเกิดเลย
ถูกนำไปทิ้งเอาไว้ที่บ้านเนี้ยบ้านราชาวดีเนี่ย นะทิ้งเขาไว้ทำไม
ต่อมานางสาวพัทธิออนการสุวรรณซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองของบ้านราชาวดีชายเนี่ย
เข้าไปคุยกับน้องคนนี้เนี่ยฮะเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
จากนั้นเยาวชนชายร้องขอเลย ให้ทางด้านของนางสาวพัทธิออนเนี่ย
รับเขาเป็นลูกบุญธรรมได้ไหมเป็นแม่บุญธรรมให้เขาหน่อย
แล้วก็สาบานด้วยว่าหากผิดคำพูดขอให้มีอันเป็นไป
เด็กคนนี้พูดนะ ซึ่งนางสาวพัทธิออนอะยอมยอมแล้วยอมสาบานด้วย
พร้อมขอด้วยว่าร้องขอให้เยาวชนชายคนนี้วางมีดซะ
กระทั่งน้องคนนี้ยอมครับแต่น้องเนี่ยเอาแต่ร้องไห้
แล้วก็วางมีดลงแล้วก็ปรีเข้าไปกอดทางด้านของนางสาวพัทธิออน
ก่อนจะก้มลงไปกราบเท้าด้วยนะค่ะคือเหมือนแบบ
เหมือนกราบแม่แบบนั้นใช่ไหม เออเหมือนกราบแม่ฮะ
ท่ามกลางเสียงปรบมือดีใจของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคุณผู้ชม
เนี่ยฮะเนี่ยจังหวะที่เขากราบเท้าแบบนี้ครับคือแบบเป็นแม่ให้ผมหน่อย
แบบนี้ฮะโอ้โหฟังแล้วก็แบบน้ำตาจะไหลนะคือคนเขาอยากมีพ่อมีแม่นะครับ
นะฮะขณะที่นางสาวพาธิออนให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
เยาวชนชายคนนี้ถูกผู้ปกครองนำไปทิ้งเอาไว้ที่บ้านราชวดีชาย
ตั้งแต่ยังเล็กอยู่ โตขึ้นมาก็มีอาการทางประสาท
ป่วยเป็นโรคจิตเวทต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
นานกว่าหนึ่งเดือนอาการก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเพิ่งจะกลับมาส่งที่บ้านนี้
เมื่อเช้านี้เองเช้าของเมื่อวานนะครับแต่อาการเออกำเริบขึ้นมาอีก
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วสองครั้ง
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจส่งตัวกลับไปที่ศรีธัญญาเพื่อบำบัดให้ดีขึ้น
ครั้งนี้ก็เหมือนกันต้องต้องส่งตัวกลับไปอีกบำบัดให้ดีขึ้นแล้วก็ค่อยส่งตัวกลับมา
เด็กคนหนึ่งถูกพ่อแม่เอาไปทิ้งเอาไว้มีอาการป่วยทางจิตด้วย
ยิ่งทำให้เขามีปมในใจมากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะจริงผู้ป่วยจิตเวทแบบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
ต้องอาศัยความเข้าใจนะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากไหนอย่างไร
แล้วก็ให้เขาได้ทำความเข้าใจด้วยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง

คือถึงแม้เขาป่วยคุณผู้ชมแต่เขารู้ว่าทิ้งเขาทำไม
ทำไมไม่มีคนรักเขาทำไมพ่อแม่ต้องเอาเขามาทิ้งแบบนี้